แต่เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณโรเบิร์ตขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดกันค่ะ
นี่นะคะขึ้นมาจากเรือแล้วที่ลงเรือไปจำลองเหตุการณ์นะคะ

เดี๋ยวเชิญผู้สื่อข่าวของเราเลยนะคะคุณบอมอภิวัตอยู่ที่นั่นนะคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้คุณโรเบิร์ตนะครับ
หลังจากที่ สถานการณ์บนเรือใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาที่ท่าพิบูลสงครามหนึ่งแล้ว

เพื่อที่จะกลับไปขึ้นรถนะครับ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากองทัพสื่อได้พยายามที่จะเข้าไปพูดคุย

แต่ว่าคุณโรเบิร์ตก็ไม่ได้ให้การ
หรือว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังคุมตัวขึ้นไปรถที่จอดอยู่บริเวณโรงเรียนสตรีวิทยานนทบุรีนะครับคุณผู้ชม
สำหรับการจำลองสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศ
ก็จะเป็นการนำคุณโรเบิร์ตมา สถานการณ์ช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
เดี๋ยวนะคุณโรเบิร์ตเป็นคนที่สวมแมสนะครับคุณผู้ชมสวมเสื้อสีดำนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ประกบด้านหน้าแล้วก็ประกบด้านหลังนะครับ
เพื่อที่จะ เดินทาง พาไปยังรถนะฮะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับกองทัพสื่อมวลชนนะครับก็ห้อมล้อมคุณโรเบิร์ตนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็พยายามจะสอบถามแต่ว่าคุณโรเบิร์ตก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าไม่ได้ตอบ คำถามใดๆกับสื่อมวลชนนะฮะ
เมื่อสักครู่ใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เจ้าหน้าที่พาขับวนบริเวณรอบๆจุดเกิดเหตุนะครับ
โดย มีการถ่ายภาพแล้วก็มีการบันทึกข้อมูล
ว่า ประกอบกับสำนวนนะฮะว่าจะตรงกับที่คุณโรเบิร์ตให้การ

ซึ่งในขณะนี้เรือของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสามลำ
ซึ่งคาดว่านี้ที่ทางสภ.เมืองนนทบุรีนะครับก็ได้เชิญคุณจ๊อบมาสอบปากคำเพิ่มเติม
มก็มีทั้งเพื่อนแล้วก็แฟนของคุณจ๊อปเนี่ยมาให้กำลังใจ
คำอยู่ทั้งคืนนะฮะ
สำหรับบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
ตอนนี้ก็คุณโรเบิร์ตก็กำลังขึ้นรถไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมหากมีความคืบ
ผมรีบแจ้งกลับไปที่สถานีให้ทราบอีกครั้ง
นี่เป็นบรรยากาศสดๆที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
ครับ ค่ะขอบคุณคุณบอมอภิวัตด้วยนะคะ
หมายความว่าก็จำลองเหตุการณ์ครบทุกคน
เพื่อนคุณตังโมที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนนะคะ
ครบห้าคนแล้วนะฮะ รอการประมวลของตำรวจต่อไปนะครับใช่ค่ะ